เป็นเรื่องของเรียกได้ว่าเป็นนักสัตว์ที่จะดวงดีดวงเห็ง
ต้อนรับตรุษจีนนี้ได้แก่
ปีนักศัตริย์แรกก็คือคนที่เกิดในปีฉลู

ในช่วงปีนี้เรียกว่าดวงดีกว่าช่วงที่ผ่านมา
นะแต่ว่าคือช่วงที่ผ่านมานี่คือไม่ได้ว่าแย่นะคะ
แต่เหมือนชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนติดลม

ก็คือเหมือนกับว่าไม่ประสบความสำเร็จสักที

มันไม่ตกแต่มันก็ไม่ขึ้น
เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที

ใช่มันไม่สุดเราเหมือนกับว่าไปแล้วก็ไปไม่ถึงสักที

แต่ว่าในตอนนี้เรียกว่าชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือไปหลังมือเลย
มีโอกาสที่จะสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของงาน
งานเนี่ยดีมากเลยนะคะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากก็คือในเรื่องของมีคนคอยอุปถัมภ์ ค่ะ
ใช่ค่ะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงาน

ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ
คนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก อืมโอ้สุดยอดค่ะก็สำหรับปีฉลูนะก็มีโอกาสที่ปีนี้ดวงคุณจะดีขึ้นขยับขึ้นใครที่บอกว่าแหมปีที่ผ่านๆมามัน ปีฉลูปีฉลูนะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นปีที่ดีของคุณแล้ว ส่วนอีกหนึ่งนักษัตรราศีได้แก่ คนที่เกิดในปีมะโรง อ่า ค่ะ คนที่เกิดในปีมะโรงนะคะ เรียกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมาก มะโรง มะโรง

มาแล้วสำหรับคนเกิดปีมารงส์นะจ๊ะ

แล้วคนที่ทำธุรกิจก็ดีเขาเรียกว่าเสงลี่ฮอ นะ ใช่ค่ะก็คือเขาเรียกว่าทำมาค้าขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นกำไรก็เพิ่มมากขึ้นดีมากๆเลย ค่ะ เสง ลี่ฮอ ค่ะโอ้ เหรอถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆ
เขาเป็นคนที่ฉลาด หัวไวเป็นคนที่คมในฝัก
คือคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่าเขาดูแบบว่าเรื่อยเปื่อยดูเหมือนกับคนไร้สาระ
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่วางแผนชีวิตเอาไว้หมดแล้ว
แล้วที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาคืออยากจะทำนู่นทำนี่แบบอยากจะทำอะไรเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าอาจจะทำได้เป็นพักคือคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยเวลาที่มีไฟเนี่ยก็ทำเต็มที่
แต่ถ้าสมมติว่าเวลาที่หมดไฟก็คือโยนทิ้งเลย ทำอะไรเป็นพักๆอะ นอนเลย อ๋อ
ใช่อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็โยนทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าในช่วงปีนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่คนที่เกิดในปีวอกนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำความฝันให้กลายเป็นความจริง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาความฝันเก่ามาขุดแล้วก็มาปัดฝุ่นใหม่อีกรอบนึง
ลองทำอีกรอบหนึ่งให้มันสุดมือเลย
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามานาน
ปีนักศัตริย์นี้เขาบอกว่าจะเฮ่ง

อย่างนี้ปีนักศัตริย์อื่นเขาไม่น้อยใจแย่เหรอฮะ
อาจจะมีวิธีการไปเสริมดวงทำบุญยังไงบ้างไหมคะ
อ่ายังขอแนะนำเลยว่าวันนี้เป็นวันตุดจีน
วันตุจีนเราทำอะไรกันบ้างดีนะคะ
อย่างแรกเลยนะวันนี้วันตุจีนเนี่ยเป็นวันชิวอีก

วันถือเนี่ยเราก็ควรจะไปเที่ยวไม่ทำงาน
เพราะว่าเขาถือว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเหนื่อยวันนี้
เราก็จะต้องเหนื่อยไปกับการทำงานไปตลอดทั้งปี
นะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างเราสามคนเนี่ยค่ะ
นั่งทำงานอยู่เนี่ยทำยังไง ทำยังไงดี

เราก็ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไปเที่ยวตอนเย็นก็ได้
เที่ยวตอนเย็น หาโอกาสออกไปเที่ยวไปกินข้าว
ใช่ค่ะประมาณนั้น ก็อย่างว่าวันทำงานเราก็ยังต้องมาทำงานคือวันหยุดก็ต้องทำงาน
เพราะมันมันมีความสุขจริง ค่ะ รักท่านผู้ชม
การทำงานเนี่ยนะมันเป็นความสุขของผม
วันหยุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแล้ว ได้ได้ค่ะยังไงต่อ
มีอะไรจะพูดต่อ แต่หมอไก่ต้องมีแน่นอน ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
นะคะรวมถึงในเรื่องของงานบ้านด้วยนะในเรื่องของการซักผ้าถูบ้าน
กวาดบ้านแต่สังเกตไหมคะว่าการซักผ้าถูบ้านเป็นงานของใคร
ของภรรเมียของของผู้หญิงนะคะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าคนสมัยก่อนเขาสร้างเป็นกุศโลบายขึ้นมา
นะเพื่อให้ผู้หญิงได้หยุดงานบ้าง
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเขาทำงานกันตลอดทุกวันเลย
ไม่ได้หยุดงานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ช่วงเวลาตรุษจีนเนี่ยค่ะในการหยุด
เออ หยุดทำงานบ้างแต่ว่าสมัยนี้บางทีอาจจะไม่ใช่หน้าที่ผู้หญิงแล้ว
อาจจะเป็นหน้าที่ผู้ชาย ทุกวันนี้ใช้ผัวไปซักผ้า
ตักผ้ายังตักผ้าด้วย อันนี้ผมได้ยินเข้ามานะ
ไม่มีใครมาใช้ผมนะ ไม่ได้มีใครมาใช้ผมผมได้ยินเขามาอีกที ประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะ
ก็คือถือว่าให้แม่บ้านได้หยุดพักจากการทำงานเหนื่อยหนักมาตลอดทั้งปีนั่นเอง
แล้วมีอะไรอีกไหมคะข้อควรปฏิบัติต่างที่ควรจะทำกันในช่วงวันตรุษจีนแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือประเพณีการแลกส้ม แลกส้มยังไงคะ
แลกส้มนะคือคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยเขาจะเรียกส้มว่ากานะคะ
เขาจะมีวลีหนึ่งพูดว่ากาไก๊ไต่เกียกก็คือหมายถึงว่าส้มเนี่ยมีความเป็นสิริมงคล
ก็คือหมายถึงว่าเราเนี่ยจะมีการมอบส้มให้กับผู้ใหญ่ที่เราเนี่ยเคารพนับถือ ผู้ใหญ่ท่านก็ ครับ
คือจะมีการมอบส้มกลับมาก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยเฮงๆรวยๆเช่นกัน ต้องกี่ลูกครับเอาไปให้ผู้ใหญ่เนี่ย อ่าจริงๆเนี่ยต้อง
มากกว่าสี่ลูก สี่ลูกก็ได้หรือว่าเอาไปเป็นถุงเลยก็ได้ใช่ค่ะแต่อย่าน้อยกว่านั้น มากกว่าสี่ลูก เขาเรียกว่าอะไรนะกาอะไรนะ

แลกส้มกันนั่นเองแล้วต้องมีการมอบแตะเอียอะไรอย่างนี้ให้กันไหมคะ
เอียเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยซึ่งเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้ว
มอบให้กับเด็กที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีอาชีพยังไม่ได้มีเงินยังไม่มีรายได้
จนกว่าที่เด็กคนนั้นเนี่ยจะมีรายได้เขาก็จะไม่ได้ตาเอียแล้ว อ๋อ

ใช่นะคะแล้วเด็กคนนั้นก็คือจะมอบตาเอียให้กับเด็กรุ่นต่อไป
ใช่ค่ะแตะเอียได้แต่อย่าแตะอัง
อ๋อปิดนะฮะปิดกฎหมายเลยนะแต๊ะเอียได้แต่อย่าแต๊ะอัง
โดนเลยนะโดนเลยนะลวนลามนะโดนเลย
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ควรทำก็คือการกินขนมหวาน
ใช่ค่ะการกินขนมหวานในวันตุจีนวันนี้เลยนะคะ
ก็จะหมายความว่าให้เราเนี่ยมีความสุขสมหวังชีวิตเนี่ยหวานลาบลื่นไปตลอดทั้งปี
คนจีนเขาก็จะนิยมกินอีกันอีก็คือกลมขนมกลมสีสีชมพู สีขาว
อ่าใช่ค่ะอันนี้เขาก็จะนิยมทานกันในวันที่แบบวันตรุษจีนวันแต่งงานอะไรพวกนี้ก็จะดีมาก
ก็ถือว่าเป็นขนมมงคลขนมหวานนะใครที่วันนี้ยังมีเวลาอย่าลืมออกไปเที่ยวไปรับประทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัวแล้วกันยังไง
ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วก็ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงตรุษจีนนี้ด้วยนะจ๊ะ
แต่มีหนึ่งผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่และได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
นั่นก็คือคุณสหรัฐชัยไตรภพนะคะเกิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สอง
คุณสหรัฐเป็นพนักงานบริษัทถามมาเรื่องของการงานโชคลาภความรักรวมไปถึงสุขภาพ

เรื่องของการงานนะคะเรียกว่าดีมากแต่ว่าคืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
เพราะว่าต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมกัน
แล้วก็เวลาที่ทางคุณคือเหมือนกับเข้าหาผู้ใหญ่มีเจ้านายมีผู้อาวุโสอาจจะต้องระวัง
ในเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่าการแสดงออกเขามีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้โทษได้
คือบางทีเขามองเราในเจตนาที่ผิดไปอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่นิดนึง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ควรระวังเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกสัญญาพวกแบบว่าเอกสารอะไรพวกนี้
อาจจะมีปัญหาการพูดการแบบว่าตกลงอะไรอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภ

สั้นยังไม่มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยไปก่อน
สหรัฐโชคลาภไม่มีอยากมีโชคลาภไปร้านส้มตำนะฮะ

ในเรื่องของความรักไม่ได้บอกมาว่าโสดหรือมีคู่

อ่าถ้าสมมติว่าคุณคุณสหรัฐเนี่ยก็คือยังโสดอยู่เนี่ย
ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบ
แต่ว่าถ้าสมมุติมีคู่แล้วก็จะมีคนเข้ามาชอบอีก

อย่าไปโทษสิ่งแวดล้อมเลย

แต่ว่ายังไงคุณสหรัฐก็ดูแล้วกันว่าตัวเองโสดอยู่

อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกทางเดินอาหาร
ปากฟันช่องท้องสักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หลุด

ใช่ค่ะก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือปีเสียคู่นะคะ

แผ่นหนุนดวงเนี่ยบอกเลยเอาไปไว้ในกระเป๋ากระตัง

แผ่นหนุนดวงเนี่ยก็คือเอาไว้หลังบัตรประชาชน

เพราะว่าในบัตรประชาชนเนี่ยก็จะมีข้อมูลของเรา
ชื่อวันเดือนปีเกิดของเราที่อยู่ของเราครบเลย
ส่วนปีเสียเวลาได้ไปต้องไปล้างหน้าปีเสียก่อน

หน้าปีเสียเนี่ยเวลาปีเสียเราสังเกตไหมคะว่ามันเป็นปีเสียคู่
เพราะฉะนั้นก็คือให้เราล้างหน้าทีละด้าน

ใช่ก็คือให้ปีเสียเห็นหน้าเราก่อนล้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ปีเสียหันหน้ามาทางเราเราพูดชื่อวันเดือนปีเกิดซ้ำกันสองรอบ

อ่าใช่สองตัวใช่ค่ะแล้วก็ใส่เลยใส่มือไหนก็ได้มือซ้ายหรือมือขวาก็ได้แต่ขอให้เป็นมือที่ทำมาหากิน อ่า